ก็สามวันนะครับวันนี้วันแรก
พักฝ่ายค้านวันนี้ก็พุ่งเป้าไปที่
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายรัฐมนตรีนะฮะ
รัฐมนตรีอีกห้าคนเนี่ยวันนี้ยังไม่ถึงคิวถูกอภิปรายนะครับ
นายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยนะครับอภิปรายบอกว่า
พลเอกประยุทธ์มีพฤติกรรมร่ำรวยผิดปกติจากการขายที่ดินของบีดา
นายยุทธพงศ์อ้างว่าที่ดินบิดาของพลเอกประยุทธ์มีลักษณะเป็นบ่อตกปลา
แต่บริษัทอสังหาริมทรัพย์เนี่ยที่เพิ่งก่อตั้งก่อนวันทำสัญญาซื้อขายเพียงเจ็ดวัน
กลับซื้อราคาหกร้อยล้านบาททั้งที่ราคาประเมินอยู่ที่สองร้อยกว่าล้านเท่านั้น
แล้วก็ยังเป็นนอมินีกับเจ้าสัวรายใหญ่ด้วยสำหรับบริษัทนี้
ขณะที่พลเอกประยุทธ์ชี้แจงว่าที่ดินนี้ไม่ใช่บ่อตกปลานะครับ
แต่เป็นลำรางน้ำสาธารณะ การซื้อขายที่ดินเป็นข้อตกลงระหว่างคนขายกับบริษัทที่ซื้อ
ไม่ใช่การเอื้อประโยชน์ขณะนั้นตัวเองก็เป็นแค่ผู้บัญชาการทหารบก
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าในวันนี้จะมาเป็นนายกเพราะฉะนั้นจะมาหาว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ได้อย่างไร
ถือว่าเป็นข้อกล่าวหาที่ไม่เป็นธรรม
ขายตอนนั้นพ่อผมไม่แก่มากนักหรอกครับนะยังจำได้พูดจาอะไรได้หมดอะนะเพราะฉะนั้นท่านจะมาบอกพ่อผมแก่เกินไปก็ไม่รู้ ไม่รู้จะว่าไง แล้วก็เรื่องที่เขาไปท่านไปพูดกับสื่อแต่ผมก็ไม่เคยได้ยินท่านไปพูดกับสื่อบางทีก็ออกมาตามสื่อสัมภาษณ์ไปอย่างโน้นอย่างนี้นะต้องไปถามพ่อผมอีกทีนะ
และที่ว่าท่านบ่อน้ำอะไรของท่านนั่นเป็นลำรางสาธารณะ
เขาเรียกว่าคลองหนามแดงรู้จักไหมมันไม่ใช่บ่อตกปลา
การที่บริษัทเข้ามาซื้อแล้วเขาจะไปพัฒนาผมไม่รู้ว่าจะพัฒนาอะไรเหมือนกัน
เขามีเขามีสิทธิในการประกอบการทั้งเยอะทั้งแยะข้างล่างอะนะคุณ
คุณต้องเข้าใจตรงนี้นะครับแต่แล้วแต่ท่านผมว่าท่านไม่เข้าใจอะไรง่ายหรอกผมว่า
คุณมันคงเข้าใจอะไรยากอยู่แล้วล่ะ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ นี่ บิ๊กตู่ก็ยิ้มให้หน่อยหนึ่ง ครับ อืมใช่ค่ะ เพราะว่าภรรยาบอกมาว่าให้แบบควบคุมอารมณ์ให้ยิ้มหน่อยอะไรอย่าง เงี้ยค่ะ คุณผู้ชมคะในระหว่างการอภิปราย อ๋อ ครับ
ก็มันมีประเด็นที่ว่าทางฝ่ายค้านเรียกพลเอกประยุทธ์ว่าคุณประยุทธ์
คือไม่เรียกว่าพลเอกไม่ใช่ยศนะคะมันก็เลยถกเถียงกันประเด็นนี้อยู่เยอะพอสมควรนะคะ

นี้ก็คือสำคัญแน่นอนคุณประยุทธ์ได้ประกาศในคำสั่ง
เกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมของรัฐ
นอกจากนี้เนี่ยคุณประยุทธ์เนี่ยยังมีประกาศในคำสั่ง
กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกัน

การอภิปราย ในการลักษณะนี้คือ

ห้ามเอ่ยชื่อของผู้ที่กำลังถูกอภิปรายโดยไม่จำเป็นนะครับ
ทางที่ถูกจะต้องว่าท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ

และผมว่าขอความกรุณาท่านประธานได้วินิจฉัยให้เป็นบรรทัดฐานนะครับ
ว่าถ้ากรณีกล่าวถึงใครก็ตามที่มียศ
ซึ่งเป็นยศพระราชทานเนี่ยก็ต้องใช้นำหน้าให้ถูกต้อง

เวลาเราเอ่ยถึงคนก็ควรจะเอ่ยให้ครบถ้วน

แล้วก็ใช้คำอย่างนี้ เป็นพฤติกรรมของผู้นั้นที่เหมาะสมหรือไม่
คนนอกก็จะรู้เองว่าคนคนนี้ กิริยามารยาทเป็นอย่างไร
ใช้ถ้อยคำที่เหมาะสมหรือไม่กับระบบนี้กับคนระดับนี้
ก็ได้เข้าใจนะครับไปบังคับเขาไม่ได้ครับ
พอคุณต้องเรียกอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เป็นตัวชี้คนก็เห็นทั้งเมืองทั้งประเทศ
คุณชวนคะ ขออนุญาตนะคะ ให้คุณชวนหลีกภัย
ช่วยพิจารณาคำวินิจฉัยของท่านเมื่อตะกี้ด้วย
เพราะว่าคำวินิจฉัยของท่านต่อท่านสสสุประชัยนั้น
ดิฉันคิดว่าเรื่องของความเหมาะสมเรื่องของสิ่งต่างนั้น
มันสามารถควบคุมได้ในการประชุมรัฐสภา
หากผู้ใดมีการเรียกท่านประธานสภาว่าคุณชวนหลีกภัย
มันก็สามารถควบคุมได้นะคะ จึงขอให้ท่านประธานช่วยวินิจฉัยด้วยค่ะ
เขาไม่เรียกอ้ายก็ใช้ได้ครับ
ก็ อันนี้ต้องเข้าใจนะครับว่าภาษาไทย คือมันก็ไม่เหมาะสมพระคุณดู
แต่ว่าจะปลุกว่าคำนี้ไม่สุภาพให้พูดคำอื่นเนี่ยมันก็ไม่ได้ นี่แหละฮะบรรยากาศในที่ประชุมสภาวันนี้นะครับ อดีตสสพรรคอนาคตใหม่เขาก็หกสิบห้าคนเขาก็มาร่วมประชุมกันนะฮะ ระหว่างนี้ ที่ต้องรอสังกัดพรรคใหม่นะครับ ค่ะ ใช่ค่ะ